ไปดูผลการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับ
ซึ่งพีทีประจวบก็ยังฟอร์มแรงอย่างต่อเนื่อง

ขณะที่เมืองทองนั้นขึ้นมาแล้วนะครับ
อยู่ที่สามของตารางหลังโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมเมื่อวานครับ
เมืองทองยูเนเต็ดเสื้อแดงอันดับเก้าครับ
ที่มีสันติชัยเผือกคุมทีมชั่วคราวอย่างต่อเนื่อง

แล้วก็เจ้าบ้านได้ประตูขึ้นนำครับ
ออกสตาร์ทเกมมา สิบเก้า นาทีจากทริสตองโดนะครับ

มีโอกาสขึ้นมาเล่นตำแหน่งปีกขวา

รับบอลหลุดมือไปเข้าทางของรัชพลนาวันโนครับ
ก็ยิงสวนด้วยซ้ายเข้าไป

ดึงจังหวะลูกนี้จากการได้บอลของทางทิสซองโดครับ

ยิงเรียดเสียบเสาให้กับเมืองทอง
หนี สามศูนย์ ช่วง สี่สิบห้า นาทีแรก

ยิงฟรีคิกครับช่วงท้ายเกม

และทดเจ็บรัชดาวีมาเหลือสิบคนครับ
ชนิดพงศ์จันทกลนะครับ
โดนเหลืองที่สองกลายเป็นใบแดงไล่ออกเกาหลังของทีมเยือน
จบเกมเมืองทองชนะ สี่ต่อศูนย์ครับ
ขึ้นมาอยู่อันดับสามมีสิบเจ็ดคะแนน
ส่วนราชนาวีนั้นอยู่ที่สิบสี่เท่าเดิมมีเก้าคะแนนครับ

อันดับสองในชุดสีส้มครับ
ปีที่แล้วผลงานไม่ดีแต่ปีนี้ครับ
พอทราบว่าตกชั้น ห้า ทีมนี้เสริมทีมจนเป็นทีมหัวตารางเหมือนกันครับ

เจ้าบ้านได้เฮก่อนครับโจนาธานรีสครับ
ลากหลบเข้าไปในเขตโทษแล้วก็ยิงยัดเสาแรก

โอ้โหมุมนี้แทบไม่มียิงลอดขาไพโรธไปเลยครับ
นาทีสิบเก้าทีมเยือนมีลุ้นตีเสมอครับ
จาวาโจ้เปิดไปเสาไกลแล้วได้โด่งจังหวะนี้

ลูกโหม่งของก้องนาทีชัยบุญมาครับ

พีทีประจวบนะครับจากอมรธรรมนาม

พีทีประจวบก็เกือบจะได้อีกครั้งโอ้โหมง

จวบชนะเพียงแค่หนึ่งศูนย์ครับพร้อมกับยังไม่แพ้ใครในบ้าน
ซีซั่นนี้นะครับเล่นไปแล้วในบ้านห้านัดนะครับอยู่ที่สองเช่นเดิมมีสิบเก้าคะแนน
ตามหลังบุรีรำสี่แต้มลงทีมของโค้ชวังนี้อันตรายมากครับในปีนี้
ส่วนสุโขทัยหล่นไปอยู่ที่สี่นะครับมีสิบหกแต้มเท่าเดิม
อีกหนึ่งทีมครับแอร์ฟอร์ส ภายใต้การทำทีมของแอนดรูออสครับ
หัวหน้าผู้สอนคนใหม่ก็พาทีมเก็บสามแต้มนัดแรกได้ทันทีครับ
โดยการบุกไปชนะนครราชสีมาจากประตูชัยนะครับของทางเจอร์ซีจอน
พักอกแล้วก็กลับตัวยิงครับนาทีเจ็ด
แอร์ฟอร์สมีสี่แต้มครับอยู่อันดับสุดท้ายเหมือนเดิม
ส่วนโคราชนะครับอยู่อันดับเจ็ดมีสิบห้าคะแนน
ให้ดูสักรอบนะครับจังหวะยิงของจอร์นบาโจสุดยอดแล้วนะครับ
ส่วนผลอีกคู่หนึ่งครับชนบุรีเปิดบ้านเอาชนะชัยนาธฮอนบิลไปนะครับ

โดยเกมไทยลีกนัดต่อไปนั้นจะเตะครบทั้งเก้าคู่อีกครั้งนะครับ
วันพุธที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้ก่อนจะหยุดพักเบรกในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ